บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ลามกสกปรก

นี่คืออาร์ต อันไหนที่เป็นสุดยอดของอาจารย์

เอ๊ะอาจารย์บัญชัยหายไปไหนไม่เห็นแกอาเสน่ห์
มหานิยมไม่ให้เรื่องลามก

ฤาษีเนี่ยเป็นของเก่าเป็นเนื้อดินผสมผง
กลางคืนนี้ฤาษีมาเข้าฝันว่ากูอยากจะอยู่กับมึง
พบกันมูไนท์วันอังคารสี่ทุ่ม